ที่สุมราชธานีครับไปดูนักโทษแหกคุกกันหน่อยนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นนักโทษนามสกุลดัง
พยายามวางแผนการแหกคุกออกมาสุดท้ายเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บไปอีกสองครับ
คือนายนิวัฒนอักษรสมอายุ สามสิบสอง ปี นายชัดชัยนาคชาตรีอายุ สี่สิบสาม ปี
แล้วก็นายจิมรายุหลีกภัยอายุ ยี่สิบหก ปี พยายามปีนกำแพงเรือนจำเพื่อหลบหนีนะครับ
จากการตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุซึ่งเป็นกำแพงด้านหลังของเรือนจำสูงถึงหกเมตร
ติดกับป่าพรุไปพบศพของนายนิวัฒน์ถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตลำตัวพาดอยู่กับกำแพงครับ
เลือดไหลออกมาเต็มไปหมดเลย ถูกไฟช็อตอยู่แบบนี้
ส่วนนายฉัดชัยพลัดตกลงมาแล้วก็ตกไปด้านในเรือนจำก็บาดเจ็บสุดท้ายก็ถูกควบคุมตัวกลับไปได้ครับ
ส่วนนายจิมรายุสามารถหลบหนีไปได้นะตอนแรกคาดว่าน่าจะบาดเจ็บเพราะว่ามีการกระโดดลงมาจากกำแพงสูง
แล้วก็มีการกระจายกำลังการค้นหาโดยรอบรัศมีหนึ่งกิโลเมตรครับ
สุดท้ายเนี่ยไปพบนายจิรายุซ่อนตัวอยู่ในท่อระบายน้ำในเรือนจำชั้นนอก ได้รับบาดเจ็บคุณผู้
บริเวณที่หัวเข่าข้างขวาเนี่ยโอ้โหปูดบวมเลยนะเดินไม่ได้
แล้วก็นำเปรย์หามไปส่งโรงพยาบาลในสภาพที่ไปเจอเนี่ยแบบนี้ดูเขาดิฮะ
คือลักษณะคือขาหักอะแหละใช่ค่ะ
แล้วมันก็เนี่ยเป็นแบบนี้ไปนอนแช่อยู่ในท่อแบบนี้ครับนะฮะ
ทีนี้จากการสอบประคำนักโทษเขาวางแผนแบบนี้คุณผู้ชม
เดี๋ยวเราจะจำลองกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเขาวางแผนแล้วก็วิธีการที่เขาออกมาเนี่ยเขาทำอย่างไรนะฮะ
เขานำผ้าห่มสามผืนไปผูกติดต่อกันแล้วก็สะดอกกุญแจห้องออกมาก่อน
หลังจากนั้นเดินตรงไปที่กำแพงด้านหลังเรือนจำเพราะว่าติดกับป่าพรุไม่มีบ้านเรือนของประชาชนนะครับ
แล้วก็ใช้ปลายผ้าห่มเนี่ยผูกติดกับท่อนไม้แล้วก็โยนท่อนไม้ข้ามกำแพงไป
กำแพงนี้อย่างที่บอกไปว่าสูงหกเมตรด้วยกันโยนไปแบบนี้นะครับ
นายจิมรายุปีนข้ามไปคนแรกแต่ขณะที่จะกระโดดลง นะฮะเขาก็เหมือนถูกเพื่อนผลักลงไป
แล้วก็บาดเจ็บที่เข่าแล้วก็รีบลงไปหลบที่ท่อระบายน้ำก่อนนะครับ
นายนิวัฒน์คนที่สองปีนตามขึ้นไปเหยียบก้อนอิดชั้นบนของกำแพง
มันพังคุณผู้ชมแล้วพาดท่าตัวเขาเนี่ยไปโดนสายไฟข้างกำแพง
แล้วไฟช็อตเสียชีวิตคาบนกำแพงแบบนี้ครับ
หลังจากนั้นคนที่สามนายชัดชัยตัดสินใจปีนตามขึ้นไป
แต่ไม้เนี่ยมันไปเกี่ยวกับกำแพงมันหลุดครับ
ผ้าที่เขาพยายามผูกไว้มันก็ตกลงไปตัวเขาก็ตกกลับไปด้านในบาดเจ็บ
สุดท้ายถูกผู้คุมนำตัวกลับไปได้ครับ
หลังจากนั้นก็มีการกระจายกำลังกันค้นหานายจีบรายุอยู่นาน
สุดท้ายไปพบหลบซ่อนตัวอยู่ที่ท่อระบายน้ำในเรือนจำชั้นนอก
ซึ่งอยู่ห่างจากกำแพงเรือนจำที่ทั้งสามคนพยายามปีนหลบหนีไปสักยี่สิบเมตร
สภาพที่เห็นอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่คือบาดเจ็บที่หัวเข่าก็ปูดบวม
ร่างกายก็อ่อนเพลียนอนสลบอยู่ในท่อนะครับ
เมืองต้นพนักงานสอบสวนสพชายาก็แจ้งข้อกล่าวหาหลบหนีจากที่ควบคุม
หลังรักษาอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องส่งตัวเข้าเรือนจำกลับไปคุมขังต่อไปนะครับ